คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากจริง
มีคลิปคลิปหนึ่งแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะที่สวนรถไฟ
แถวแถวจตุจักรคนก็ไปปั่นจักรยานไปออกกำลังกายกันเยอะ ถูกต้องครับสวนสาธารณะครับ
แต่มีวัยรุ่นคู่หนึ่งชายหญิงนะคะไปนั่งกันใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ
นั่งไปนั่งมากอดจูบรูปคลำล้วงหน้าอกกันลักษณะแบบนี้เลย
แล้วถึงขั้นที่ว่าเหมือนกับนั่งซ้อนกันหันหน้าเข้าหากัน
แล้วมีเพศสัมพันธ์กัน ใต้ต้นไม้กลางสวนรถไฟ โอ้โห
คนก็ออกกำลังกายผ่านไปผ่านมาแล้วก็ต้องเบอร์ภาพนะคุณผู้ชมนะ
อย่างนี้ คือถ้าเป็นกลางคืนก็อะก็ยังพออะก็กลางคืนอะใช่ไหม
มืดค่ำ นี่มัน โอ้โห ตอนเย็นสี่โมงเย็น นี่ค่ะ มันเกิดเหตุการณ์
แบบเนี้ย นี่ตอนตอนเขามาถึงเขาก็แบบยืนยืนทำเหมือนกับแบบเดี๋ยว
เราจะเตรียมตัวออกกำลังกายกันนะหรือว่านั่งเล่นกันนะ
สักพักนึงนั่งไปนั่งมานี่ โอ้โห นั่งซ้อนกันหันหน้า เข้าหากัน
มีเพศสัมพันธ์กันเลยนะคะอธิบายแค่นี้ก็แล้วกัน
มันก็เนี่ยตามคลิปเนี้ยครับทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ
คนที่เขาถ่ายคลิปมาได้เขาบอกเขาไปออกกำลังกาย
พาลูกไปด้วยครับนี่ค่ะนางสาวกุ๊ดดี้

ขอเรียกชื่อนี้นะเจ้าของคลิปสิบสามกุมภาพันธ์
ก่อนวันวาเลนไทยหนึ่งวันครับช่วงสี่โมงเย็น
สามีและลูกค่ะไปออกกำลังกายที่สวนรถไฟ
ออกกำลังกายเสร็จก็มานั่งพักใต้ต้นไม้ในสวนรถไฟนี่แหละค่ะ
ครับเธอก็พักผ่อนอยู่กับสามีกับลูก
เธอก็สังเกตว่าเอ๊ะวัยรุ่นชายหญิงคู่นี้
น่าจะอายุไม่เกินยี่สิบห้า ผู้ชายดูเหมือนเป็นชาวต่างชาตินะคะ
ครับแต่ผู้หญิงคนไทยแน่แน่อืมนั่งจูจีจูจีกันสักพักนึง
ใต้ต้นไม้ใหญ่ใต้ต้นจามจุรีอยู่ห่างจากเธอแค่ห้าสิบเมตรนะ
แล้วเธอเริ่มเห็นว่าผู้ชายเอามือไปทำอะไรสักอย่างที่ด้านหลังของผู้หญิง
สักพักหนึ่งผู้หญิงขึ้นไปนั่งตักผู้ชาย
ในลักษณะหันหน้าเข้าหากัน และหลังจากนั้นมีเพศสัมพันธ์กันเลยค่ะ
คือเธอมองนะเธอมองนึกว่าเขาจะอายแล้วเขาจะหยุดนะ
ครับเขาไม่หยุดจนเธอต้องถ่ายคลิปเอาไว้อะค่ะ
พอเธอถ่ายคลิปปุ๊บ ผู้ชายหันมามอง มองด้วยเหรอ
แล้วยังไม่หยุด มีเพศสัมพันธ์กันต่อ เอา อืม
ช่วงกลางวันนะคะคือสี่โมงเย็นยังไม่มืดเลยนะคะ
คนกำลังออกกำลังกายกันเต็มเลยเด็กเด็กก็วิ่งเล่นกันอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าคู่เนี้ยจนเสร็จกิจนะครับ
ถึงจะแยกออกจากกัน เธอบอกเธอตกใจจริงจริง
แล้วเธอไปกับสามีไปกับลูกด้วยนะคะคลิปเนี้ยที่เธอถ่ายไว้เพราะเธออยากจะให้เป็นหลักฐาน
ว่านี่คือพฤติกรรมที่มันผิดกฎหมายนะคะมีเพศสัมพันธ์กันในที่สาธารณะแบบนี้ไม่อายผู้คนนะคะ
ก็มันไม่ควรอะพี่มันก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่ปกติอ่าอ่าฮะมันก็ไม่ควรทำ
ทุกคนก็ต้องแบบ ยับยั้งชั่งใจอะไรอย่างนี้

ใช่ใช่ค่ะใช่ เคยเห็นคลิปอื่นแต่ว่าไม่คิดว่าจะเจอกับตัว

เพราะพี่มันแปลกมันก็ต้องถ่ายอะเนอะ

ว่านี่คือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอย่างที่คุณพี่เขาบอกอะค่ะ
ว่าเด็กมันเยอะเด็กไปออกกำลังกายคนเข้าไปกันเป็นครอบครัว
แล้วคุณมาทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ทีมข่าวก็เลยไปที่สวนรถไฟนะคะ
ไปตรวจสอบดูหน่อยว่าจุดตรงนี้ตามคลิปนี้มันเป็นยังไง
ทีมข่าวก็เดินดูสักพักนึงนะคะก็เนี่ยค่ะก็เดินหาอยู่
จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากที่วิ่งออกกำลังสักประมาณห้าสิบเมตร
ก็ห่างจากสนามเด็กเล่นแค่เจ็ดสิบเมตรเองคุณภาคภูมิ ต้นไม้ต้นนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยต้นนี้เลยต้นจามจุรีเนี่ยค่ะ
ตินั่งตรงนี้เลยเนี่ย จุดนั้นเลยตามคลิปเลยติบอกว่าโอ้โห
พี่อุ๋ย มีซองถุงยางอนามัยใช้แล้วอยู่หนึ่งซอง ทำไมฮะ
อยู่ใต้ต้นไม้ นี่ค่ะ นี่เลย เหรอ อุ้ยนี่ไง ตายตายตายตายตาย
ติก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ที่สวนรถไฟนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าปกติทางสวนรถไฟมีมาตรการเข้มงวดค่ะ
ห้ามคนไปทำอนาจารย์ในพื้นที่ของสวนรถไฟอืม
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเจอไปเตือนและเชิญออกนอกพื้นที่ไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าจะมีรอปภเดินดูอะค่ะเขาเรียกว่าลาดตระเวนเลยล่ะ
ทุกครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงไปสอดส่องตามจุดเสี่ยงต่าง
ใต้ต้นไม้มุมอับลับตาคนเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเจอกรณีแบบนี้นะคะ
พอมันมีคลิปนี้ออกมาเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มสายตรวจ
ให้มาประจำตรงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ ตำรวจสนบางซื่อก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบคลิปนี้แล้วก็จะเรียกตัวคนที่อยู่ในคลิป
มาสอบปากคำนะคะเพราะว่าเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยค่ะ